ช่วงนี้ค่ะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูงานที่เกี่ยวกับการไปดู
เจดีบรรจุอัฐิของทหารเอกของสมเด็จพระนเรสวนมหาราช
ก็คือพระราชมนูซึ่งตั้งอยู่ที่วัดช้างอำเภอเมืองอ่างทอง
ตอนนี้ค่ะชาวบ้านเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

และเป็นเจดีเก่าแก่อยากให้อนุรักษ์ไว้เนอะ

ร้อยปีแล้วนะคะสี่ร้อยปีแล้วนะคะ
สำหรับเจดีทรงระคังคว่ำสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะคะ
อยู่ที่ตำบลบ้านอิดอำเภอเมืองอ่างทอง
เป็นเจดีที่บรรจุอัฐิพระราชมนู
ทหารเอกคู่ใจสมเด็จพระนเรสวนมหาราช
พร้อมด้วยเจดีบรรจุอัฐิพันรยาของพระราชมนูด้วย
ถ้าใครที่เคยได้รับชมภาพยนตร์
เกี่ยวกับตำนานสมเด็จพระนเรสวนมหาราช
จะเคยได้ยินชื่อพระราชมนูนะคะ
พระครูสุวัสดิวรกิจเจ้าอาวาสวัดช้างบอกว่า

มีการรบที่ทุ่งบางแก้วพระราชมนูแม่กองระวังหน้า
ได้ใช้วัดช้างเป็นที่ตั้งทัพทหารนับหมื่นนาย
โดยส่งกองทหารออกลาดตระเวนดูกองกำลังของกองทัพพระเจ้าเชียงใหม่
ซึ่งเป็นแม่ทัพหน้าของพม่านะคะ
รบครั้งนี้เป็นการรบแบบกองโจร
ครั้งแรกของประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยนะคะ
ซึ่งสมเด็จพระนเรสวนมหาราชนำกองทัพไทยมีชัยชนะ
และทรงโปรดให้นำพระราชทรัพย์ปฏิสังขรณ์วัดช้าง
โดยพระราชมนูหรือว่าชื่อเล่นว่าเพชรนะคะ
ให้พ่อครูดาบพลอยใช้เรือกระแชงไปขนทองคำ
และพัสดุที่จำเป็นจากกรุงศรีอยุธยามาช่วยบูรณวัดแห่งนี้ด้วย

ลาออกจากราชการในตำแหน่งพระสมุหกลาโหม
และบวชอยู่ที่วัดช้างนี่แหละจนสิ้นอายุไขเลยนะคะ
บรรจุอัฐิพระราชมนูทรงระคังคว่ำไว้จนถึงปัจจุบันนี้

กรมศิลปากรหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็ไม่ได้มีโอกาสเข้าไปดูแลนะคะ
ชาวบ้านเรียกร้องค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้าไปบูรณะให้ดีขึ้นหน่อย
ให้ควรค่าแก่คุณงามความดีของทหารกล้าในอดีตของชาติไทยค่ะ